ทีนี้ชาวนาที่เขาถูกน้ำเข้าไปท่วมนาแล้วก็เสียหายเนี่ย
เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาไม่ขอเงินชดเชยด้วยซ้ำนะ
แต่ทางการบอกว่าต้องให้ตามระเบียบเพราะว่าอยากช่วยจริง
แต่ถ้าเรื่องของพืชเมล็ดพงเมล็ดพันธุ์ที่หวานกันไปแล้วเนี่ย

แต่ตอนนี้ถ้าจะให้มาหวานใหม่เริ่มกันใหม่เนี่ยคงไม่ทัน
ถ้าเป็นต้นกล้ามาแล้วมาปักดำตอนนี้อันนี้ยังพอทันใช่นะฮะ
วันนี้ก็เลยมีจิตอาสานะครับทุกผู้ชมครับที่ไปช่วยกันนะครับ
เป็นเยาวชนสิงอาสานะฮะไปช่วยชาวนาปักดำต้นกล้าในที่นาเก้าไร่
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของชาวนาที่เสียสละ
เป็นพื้นที่รองรับน้ำที่ระบายมาจากถ้ำหลวงนะครับ
นี่เป็นที่นาเก้าไร่ของนายประยูนพรานกวาง
เป็นชาวบ้านหนองอ้อตะมนต์โป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ซึ่งได้รับผลกระทบจากการสูบน้ำออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

พอเขาช่วยออกมาสำเร็จแล้วเขาก็เลิกการสูบน้ำที่ถ้ำออกมาแล้ว
พื้นที่น้ำก็เลยเริ่มลดลงแล้วนะครับ
นายประยูนบอกว่ายอมเสียสละที่นาเป็นที่รับน้ำ
ซึ่งรู้สึกดีใจที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือทั้งสิบสามคน
แม้ว่าจะเพิ่งหวานเมล็ดพันธุ์ข้าวไปได้แค่สิบห้าวัน
รอบแรกก็ใส่ไปแล้วลงทุนไปหลักหมื่น
ซึ่งเท่ากับว่าพังเสียหายหมด
แต่ก็ยินดีจะช่วยเหลือภารกิจสำคัญระดับประเทศ
เพราะว่าชีวิตของคนสิบสามคนสำคัญกว่าข้าวในนาของตน
เพราะว่าข้าวเนี่ยปลูกใหม่ได้โอ้โหสุดยอด
แต่เมื่อมีเยาวชนที่เป็นเยาวชนสิงอาสามาช่วยปักดำข้าวแบบนี้
ก็ดีใจมากก็ถือว่าได้ทำความดีด้วยกัน
แล้วเขาก็ได้นากลับคืนมาด้วย
ผมก็ขอบคุณจิตอาสาทุกคนที่มาช่วย

ในว่าสิทธิ์ของอาสาสิงห์ที่มาช่วยเหลือชาวนา
อย่างผมเนี่ยลงทุนไปแล้ว

ก็รัฐบาลก็เยียวยาให้นิดหน่อย

แต่ตอนนี้ไม่ลงทุนรอบสองเนี่ยสิงอาสามาให้ผมก็ขอบคุณมาก

ถ้าไม่มีสิงห์วันนี้ผมก็คงไม่มีคนพี่น้องเราอยู่เต็มทุ่งขนาดนี้หรอกครับ
ผมภูมิใจมากครับผมขอบคุณครับ
ทางเยาวชนสิงห์อาสานี้เขาก็มาจากหลายสถาบันนะฮะในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ก็จะมาช่วยกันช่วยชาวนานะครับ
ในการที่จะปักดำต้นกล้านะครับ
ซึ่ง นางพันพิมลปันคำปราชชาวบ้านที่จังหวัดเชียงราย
ก็เป็นคนที่นำต้นกล้าที่สามารถเพาะปลูกได้ในพื้นที่สามสิบไร่
มาช่วยลงแขกดำนาให้กับชาวนาที่บ้านหนองอ้อ

น้องที่มาช่วยกันก็บอกว่าดีใจมากที่ได้มาตอบแทนชาวนาผู้เสียสละ
ในการทำภารกิจเพื่อชาติในครั้งนี้จนสำเร็จ
รู้สึกดีใจครับที่พาเพื่อนมาด้วย
มาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับคณะเกษตรศาสตร์ครับ
ปลื้มใจเหมือนกันครับยินดีครับยินดี
แล้วก็รู้สึกเห็นผู้คนช่วยกันแบบนี้ก็ดีใจครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแทนทีมหมูป่าด้วยครับ
ขอบคุณชาวนาทุกคนนะครับขอบคุณที่ช่วยกัน
นี่ก็ช่วยต้นกล้าช่วย เรื่องของการช่วยแรงลงแรงนะครับแต่ว่าเรื่องการดูแลของภาครัฐไปยังเกษตรกรที่ช่วยรับน้ำ
กรมส่งเสริมการเกษตรก็มาดูแลชาวนาแล้วนะครับ
โดยนำปัจจัยการผลิตมามอบให้แล้ว
วันนี้ภาคเอกชนก็นำเมล็ดพันธุ์ข้าว หนึ่งพัน กิโลกรัมมามอบให้
นายสมศักดิ์คณาคำในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เพื่อให้นำไปแจกจ่ายกับชาวนานะครับ
ครั้งต่อไปก็เตรียมต้นกล้าไว้แล้ว
รอการสำรวจจากท้องถิ่นว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ
ที่ต้องไปปักดำต้นกล้า

ของสิงอาสาก็จะไปช่วยเหลือในพื้นที่ด้วย
สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย
สำรวจผลกระทบจากการระบายน้ำจากถ้ำหลวงแล้วนะครับ
พบว่ามีพื้นที่รองรับน้ำที่เสียหายทั้งหมด

ไร่เป็นนาข้าวทั้งหมดนะฮะ

มีเกษตรกรหนึ่งร้อยยี่สิบหกรายที่ได้รับผลกระทบนะฮะอ่า
ทีนี้ในส่วนของชาวนา
หรือว่าลูกหลานชาวนานะครับ
ทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ฝากบอกนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ อธิการบดีของมรามนะครับ บอกว่ามีเกษตรกรที่เสียสละ
ของตนเองที่เป็นที่เพาะปลูกรับน้ำจากถ้ำหลวงนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ
เกษตรกรสามตำบลพื้นที่พันกว่าไร่
ด้วยการที่จะมอบทุนการศึกษาสำหรับลูกเกษตรกร

ถ้าต้องการสมัครเป็นนักศึกษาของรามคำแหงนะฮะ
ในพื้นที่ของรามคำแหงสาขาเชียงราย

ให้เรียนฟรีจนจบการศึกษาหลักสูตรปริญญาตรี

ที่มหาวิทยาลัยรำแหงสาขาเชียงรายนะครับ
แต่ว่าเขาต้องรีบหน่อยนะครับ
ว่าจะ เปิดรับที่จะมาแจ้งความประสงค์เนี่ย

เดี๋ยวไม่ทันเทอมการศึกษาของปีนี้นะครับ

คือทุกคนทุกภาคส่วนจริง
ที่มีส่วนร่วมในภารกิจนี้นะคะ
พี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรก็น่ารักอะ

พืชผลทางการเกษตรมันปลูกใหม่ได้ไง

แต่ชีวิตคนสิบสามชีวิตเนี่ยมันต้องช่วยจริง